ก็อยากได้หนึ่งนะฮะกินดูแลตัวเอง

ท่านแจ้ง มาชี้แจงกรณีดราม่าของคุณลุงอายุหกสิบสามปี

คือกระชายนี้มันอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติศรีลานา
คือขุดมากเกินความจำเป็น
ราคามันดีอะช่วงนี้ราคาแบบร้อย

ร้อยเลยอะใช่ แตะสามร้อยแล้ว
หลังจากโลกออนไลน์มีการแชร์ภาพนี้ครับ
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติศรีลานาจังหวัดเชียงใหม่ฮะ
จับกลุ่มชายอายุหกสิบสามปี
พร้อมของกลางคือหัวกระชายบรรจุเต็มสองกระสอบเลย
แล้วก็แสดงความคิดเห็นแนวประชดประชัน

ล่าสุดนายกฤษยามโคงสตรี

ไอ้ที่มีการจับกลุ่มชายคนดังกล่าวพร้อมของกลางเนี่ยทำจริงแหละ
เมื่อวันที่ยี่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติศรีลานานะครับได้รับแจ้งจากฝ่ายปกครองบอกว่า
เจอกลุ่มชาวบ้านแปดคนจากพื้นที่ตะบนแม่ปังอำเภอพร้าว

โดยนำจอบเสียมไปขุดหัวกระชายในป่า

เป็นการขุดแบบถอนรากถอนโคนไปทั้งหมดนะฮะ
ไม่เหลือหน่อให้มันขยายพันธุ์ต่อได้เลย
ทางอุทยานทำยังไงอะอุทยานมีระเบียบครับคุณผู้ชมครับ
ห้ามเก็บหาหรือนำทรัพยากรธรรมชาติ
ในเขตอุทยานออกไปโดยไม่ได้รับอนุญาต

ชาวบ้านในพื้นที่จะมาเก็บผลผลิตจากป่า
ไปกินไปขายเล็กน้อยเนี่ย อนุโลมมาตลอด
แต่กรณีนี้เป็นกลุ่มคนจากนอกพื้นที่
แล้วมีการขุดไปเยอะเอาเยอะ
คาดว่าจะเอาไปขายตามออเดอร์ที่ได้มีการสั่งมา
มันเป็นความผิดของอุทยานครับคุณผู้ชมครับ

เจ้าหน้าที่จึงต้องจับกลุ่มในข้อหา
เข้าไปในเขตอุทยานแห่งชาติ
โดยไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของพนักงานเจ้าหน้าที่
ตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก
แล้วก็เปรียบเทียบปรับขั้นต่ำสุด ห้าพัน บาท
จากโทษปรับสูงสุด หนึ่งแสน บาท

ส่วนอีกเจ็ดคนที่มาด้วยกันไม่ได้ถูกจับหรือว่าเปรียบเทียบปรับนะฮะ